คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้โอ้โหเป็นเหตุระทึกค่ะ
มีไฟไหม้อะนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เหตุการณ์ที่กาญจนบุรีนะเขาก็กำลังจะขึ้นไปบนระเบียง
เพื่อจะฉีดน้ำเพื่อที่จะดับไฟนะคะ
ปรากฏว่าระเบียงมันร่วงตกลงมา
แล้วเจ้าหน้าที่ตกลงมาสองคนนะคะเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะอ๋อ ร่วงตกลงมาแบบนี้ค่ะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักการ
เขาก็นำรถน้ำไปช่วยดับเพลิงนะคะครับเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้น
หมู่บ้านสัมพันธ์นิเวศที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี พอปีนขึ้นไปบนระเบียงแบบนี้ค่ะ ที่คนริมขวา
คือต้องปีนเพราะว่าเห็นด้านในไหมคะด้านในที่เป็นด้านบน
นะคะคือไฟมันลุกแบบโอ้โหต้องหาช่องทางเพื่อที่จะฉีดน้ำเข้าไปที่ด้านบน
เนี่ยแล้วปรากฏว่าจุดที่เจ้าหน้าที่ยืนอยู่บนระเบียงอะ
ครับเป็นลักษณะคล้ายคล้ายกับหลังคานี่นี่พี่เขาพยายามเอาไม้กระทุ้ง
เพื่อจะให้เป็นช่องฉีดน้ำเข้าไป เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดู
ร่วงตกลงไปแบบนี้เลยโอ้โหแล้วตกมาข้างล่างเลย
ร่างกระแทกพื้นค่ะตกจากชั้นสองลงมาคุณผู้ชม โอ้โห
ก็ต้องปฐมพยาบาลนะคะแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพระหลพล
พยุหะเสนาเจ้าหน้าที่คนนี้นะคะชื่อว่านายธนากรสภาชัย
อายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะครับเป็นครูฝึกนักดับเพลิงเทศบาลเมืองกาญจนบุรีค่ะ
ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าตกลงมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเอาหลังลง
คือหลังเนี่ยกระแทกลงไปเต็มเต็มเลยสำหรับการพยายามในการดับเพลิงในครั้งนี้
ใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมงนะคะถึงจะสามารถสกัดเปลวเพลิงเอาไว้ได้
เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุคือไฟฟ้าลัดวงจรค่ะครับนี่ค่ะเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
นี่แหละฮะความเสียสละความทุ่มเทของหน่วยดับเพลิงนะฮะ
คือเขามาช่วยเราเนี่ยนอกจากผชนเพลิงแล้วเนี่ย
โอ้โหอันตรายทั้งนั้นนะเวลามีอาคารมีบ้านที่ถูกเพลิงไหม้เนี่ย